คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้นที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ
เป็นนักการพันโลงมีการตั้งวงกินเหล้ากับเพื่อนร่วมวง
ระหว่างนั้นอาจจะพูดจาไม่เข้าหูกันนะคะ
เกิดมีการแทงกันขึ้นมาจนสุดท้ายเลยเสียชีวิต
ลูกสาวผู้เสียชีวิตบอกว่าจะไม่ให้อภัยกับเหตุการณ์นี้
กับคนที่กระทำกับพ่อของเธอ
แล้วก็บอกว่าเป็นการกระทำอย่างโหดเยี่ยมจริง
คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา
โดยจุดเกิดเหตุอยู่ที่ศาลาข้างบ้านหลังหนึ่ง
ในพื้นที่ตะบนไผ่เขียวในอำเภอสว่างอารมณ์ที่อุทัยธานี
สภาพศพมีบาดแผลถูกมีดแทงเข้าที่หน้าอก

แผลในกว้างสิบเซนติเมตรลึกสิบเอ็ดเซนติเมตร

หางคิ้วขวามีอีกแผลหนึ่งค่ะลึกไปเนี่ยสิบเอ็ดเซนติเมตร
โดยมีดเนี่ยแทงเข้าไปถึงสมองเลยนะคะ
บนโต๊ะไปเจอขวดเหล้าขาว
มีแก้วเหล้ามีกระเป๋าสะพายหนึ่งใบมีจานหนึ่งใบ
แล้วก็มีเลือดของผู้ตายอยู่นี่ประมาณครึ่งจานด้วยกัน
เพื่อนผู้ตายที่อยู่ในเหตุการณ์ค่ะเขาเล่าว่า
ผู้ตายเป็นนักการพันโรงของโรงเรียนบ้านทุ่งสงบ
ก่อนเกิดเหตุตอนบ่ายค่ะก็ชวนกันมาตั้งวง
ดื่มเหล้ากันสามคน เพื่อนอีกคนซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุ
คือนายนรงดิตเจริญอายุห้าสิบห้าปี
ระหว่างนั่งกินเหล้ากันอยู่ทั้งคู่ก็คือผู้ตายกับนายนรงเนี่ย
เขาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวผู้ตายค่ะแล้วก็มีปากเสียงทะเลาะกันรุนแรง
แล้วก็เกิดการชกต่อยกันจากนั้นนายนรงคว้ามีดปลายแหลมที่พกมาด้วย
แทงผู้ตายไปหลายครั้งจนล้มลงแล้วก็เสียชีวิต
จากนั้นก็ขี่รถจักรยานยนต์หนีไปเลยตำรวจเรียกสอบปากคำพยาน
แล้วก็หาพยานหลักฐานเพื่อติดตามตัวมือมีดนายนี้นะคะ
ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมวงเล่าเนี่ย จับตัวมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว
สาเหตุคาดว่าเกิดจากเรื่องส่วนตัวค่ะขณะกินเหล้าแล้วก็เลยมีปากมีเสียงกัน
ส่วนศพค่ะทางญาติก็รับกลับไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดทุ่งสงบ
ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของคนในครอบครัว ลูกสาวผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
บอกว่าผู้ก่อเหตุกระทำอย่างโหดร้าย ทั้งที่พ่อเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมวงเล่าด้วย
เป็นเพื่อนร่วมงานกันดีพ่อเป็นคนดีค่ะ
ขยันทำงานหารายได้พิเศษจากการรับจ้างทำงานก่อสร้าง
ไม่ได้เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใครชอบช่วยเหลือสังคม
ขอให้ตำรวจเร่งตามตัวคนที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้เร็ว
ส่วนตัวไม่ให้อภัยนะคะแต่หากจับกุมผู้ก่อเหตุมาได้
ก็ขอให้มากราบขอขมาศพพ่อด้วยค่ะ